ช่วงนี้เป็นรอบการเก็บตัวอยู่นะเก็บตัวสาวงามนะครับ
เก็บตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมา ค่ะ
วันประกวดวันตัดสินเนี่ยคือสี่เมษายนที่จะถึงนี้
ทีนี้มันมีดราม่าเกิดขึ้นก็คือ วันที่เขาให้สาวงามเนี่ยมาโชว์ตัวในรอบประกวดอ่า
รอบคัดเลือกนะรอบเก็บตัวเนี่ยมีโค้ชคนหนึ่งของเวที
ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะโอลีฟโตเกียวเนยกรอบ
ก็คือน้องโอลิฟที่ขายขนมโตเกียวแล้วก็ที่พูดไม่ค่อยชัดๆเท่าไหร่
ที่เชียงใหม่ เป็นหนึ่งในโค้ชของสาวงามด้วย อ่านั่นแหละ
ขึ้นไปบนเวทีไปหาสาวงามคนหนึ่งแล้วบอกอ้าวช่วงเก็บตัวเนี่ยให้เวลาไป
บอกให้ไปดูแลหุ่นไปลดหุ่นกันให้ดี
ทำไมวันนี้หุ่นยังเป็นอย่างนี้คือเรียกได้ว่าวิจารณ์จนแบบ
สาวงามคนนั้นน้ำตาตกอะ ไปดูนะฮะ ร้องไห้อะ
อันนี้เหรอคะที่เรียกว่าลดแล้ว
นี่นี่นี่คือผอมลงแล้วเหรอคะนี่คือการเปลี่ยนแปลงเหรอคะ
ที่บอกว่าพยายามนี่คือพยายามแล้วใช่ไหม

แบบนี้ค่ะเขาถึงเรียกว่าผอมลง

ที่จริงที่จะบอกก็คือมันก็เพื่อตัวเราเอง
เพราะว่านี่คือเวทีประกวด

ไหมคะ น้องร้องไห้แล้ว ไปพูดแรงขนาดนั้น ขอบคุณค่ะ โอลิฟต้องใจเย็นกว่านี้นิดนึง

แม่เข้าใจนะ อ่านี่ฮะ คือ

สาวงามน้องคนนั้นว่ามีอะไรอยากจะพูดไหม
นี่คือการเปลี่ยนแปลงเหรอคะที่บอก
กรรมการที่เป็นโค้ชแล้วก็กรรมการด้วยกันอยู่ข้างล่างเนี่ย

ต้องตะโกนบอกน้องร้องไห้หมดแล้ว

เดี๋ยวเวลาซับเอาที่มีตัวหนังสือขึ้นมาจะได้เห็นหน่อยว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง

โรงแรมแห่งหนึ่งที่เขาใหญ่นครราชศรีมานะครับ

คือเขาก็เหมือนกับ ให้เวลาไป ลด หุ่น แบบนี้ค่ะเขาถึง เรียกว่าผอ
ไปลดน้ำหนักมานี่นะครับ

อยากที่จะให้เขา มีความพร้อมมากขึ้น
มันควรจะมีวิธีการพูดมากกว่านี้ไหมที่มันดีกว่านี้ไหม

แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่า หรือ เธอจะมีอะไรฝังใจกับสาวงามคนนั้น
มีประเด็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้เหรอคะ
เพราะคนเข้าไปขุดคลิปฮะ

ก่อนหน้านี้ก่อนจะถึงวันที่เนี่ยเก็บตัวแล้วมาโชว์ตัวกันตรงนี้

นี่ฮะเอาลองดูหน่อยนะฮะ

ขอเอ่อเอานี่ครับ

หนูอยากลบคำสบประมาทของแม่ๆนะคะ

คิดว่าหุ่นแบบนี้จะเป็นมิสเซ็กซี่ได้เหรอคะ
เขาก็เลยถามกลับมาว่าคุณบูลลี่เขาอยู่หรือเปล่า

แล้วมาเจอน้องเขาได้เข้ารอบต่อมาไงเป็นรอบเก็บตัวแล้ว
มาเจอกันในวันที่เป็นคลิปตอนแรกไง
เออเพราะถึงขั้นถอดเสื้อตัวเองอะ
ถอดเสื้อตัวเองโชว์แล้วบอกว่าแบบนี้ค่ะ
ถึงเรียกว่าผอมลงอะไรอย่างเงี้มันเลยดูเหมือนแบบ
เอ๊ะหรือเป็นประเด็นส่วนตัวใช่ไหม นี่เห็นไหม

ไม่มีปัญหาอะไรในใจกับผู้เข้าประกวดคนนั้นด้วยเป็นห่วงจริง
อยากให้น้องเขาเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองอยากให้แบบน้ำหนักลดลงกว่านี้
คือจริงๆโอลิฟเป็นเป็นห่วงยูมิด้วยทั้งเรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็การประกวดด้วยให้เราจะได้แบบมีความมั่นใจในการแบบหลายอย่างต่อให้เราจะแบบ สวย ไม่ไม่ยืนยันเลยว่าไม่ได้บูลลี่ วันนี้ที่ทำคือไม่ได้บูลลี่ ไม่ได้แค้นอะไรในใจ ไ ม่ได้มีปัญหาอะไรในใจ ไม่ไม่ ไม่เลยค่ะ อ่า
จอกับเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ทาง ยูทูบ ด้วย
ถามว่าเอ๊ะโอลิฟต์เป็นอะไรกับกองประกวดนี้
เป็นโค้ชและเป็นกรรมการ ค่ะ
ซึ่งจะมีหลายคนโอลีฟคือหนึ่งในนั้นโอลีฟ
โตเกียวเนยกรอบเอาดูทางน้องที่ถูก
วิจารณ์หน่อยนะฮะน้องผู้เข้าประกวดนะครับ
โอลีฟไปวิจารณ์เนี่ยคือน้องยูมิโกะนะฮะ

นางสาวนัชชมพรล่าประเสริฐ
เราได้คุยกับน้องนะฮะเอ๊ะคนไหน

มาแล้วอะ นี่คือน้องยูมิโกะเนี่ยบอกว่าเสียใจนะ
ยอมรับว่า ตัวเธอเองก็ไม่สามารถลดน้ำหนักลดหุ่นได้
ตามที่เธอต้องการเหมือนกันแต่เธอก็พร้อมน้อมรับคำวิจารณ์
แต่อยากให้วิจารณ์ให้ในเชิงให้เป็นกำลังใจกันมากกว่า

การกระทำของโอลีฟเนี่ยส่วนตัวเธอเธอรู้สึกว่าถูกบูลลี่
แล้วทำให้เธอรู้สึกอึดอัดมากในช่วงเวลานั้น

เตรียมตัวมาเพื่อแบบมาประกวดแล้วเราก็แบบถาม
ว่าภายในระยะเวลาที่ประกวดเนี่ย
ถึงมาถึงวันนี้มันก็ไม่ได้นานเราก็ไม่ได้สามารถลดได้เป็นสิบโลอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้โอลีฟมาว่าอยู่มีแบบอยากให้แบบให้กำลังใจกันมากกว่า
ทีนี้มันเป็นประเด็นต่อเนื่องมาเนี่ยแหละครับทุกผู้ชมครับเพราะว่า ชาวเน็ตชาวโซเชียลเขาก็เลยถามกลับไปยังโอลีฟเลยนะ
แล้วทำไมเราแบบไปต่อว่าเขากลางเวทีขนาดนั้น อืมวันที่เราหกล้มมีคนช่วยเหลือเราขึ้นมา อ่า
นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของโอลีฟที่เธอก็เคยผ่านความผิดพลาดบนเวทีมาแล้ว
ก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์เนี่ยมาบอกต่อ
มาสอนผู้เข้าประกวดให้เกิดความพร้อมที่สุด

แต่ทั้งหมดทั้งมวลแหละมินว่ามันก็คือการเลือกใช้คำพูดเนาะ
คนฟังฟังแล้วรู้สึกว่าเออเหมือนลากเขาไปตบประจานกลางสี่แยกหรืออะไรอย่างนี้
มันก็อยู่ที่การใช้คำพูดด้วย
มีแม็กซิมก็เป็นหนึ่งในโค้ชแล้วก็กรรมการกองประกวด

แล้วก็มองว่าตัวน้องยูมิโกเองความจริงแล้วรูปหน้าใบหน้าเขาสวยมาก
ถ้าสามารถทำให้หุ่นเฟิร์มขึ้นได้เนี่ย
มีโอกาสได้ตำแหน่งแบบโหสูงในวันวันไฟนอลอะวันประกวดอะ
ก็คือสี่เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ